เมื่อคืนไปแต่งชุดเสือทำอะไรคะทองหล่อเนี่ย

ปาร์ตี้กันมุ้งมิ้งน่ารักกันหลายคู่เลยค่ะ

เป็นปาร์ตี้ของบ้านแพทิเซียเป็นไพเวท

ถือได้ว่าเป็นการเปิดตัวอย่างชัดเจนแล้วนะคะ

ชัดเจนแล้วนะคะว่าคบหาดูใจกันค่ะ
อีกคู่นึงค่ะหมูโตโน่

โอ้โหน่ารักตลบอบอวนไปด้วย
โอ้โหกลิ่นหอมแห่งความรักกันเลยทีเดียว

ไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณต้องโดนลงโทษ

เป็นไก่ย่างไก่ปิ้งไปนะคะ

เช่นเดียวกับนี่เลยณเดชน์ยายา

มุ้งมิ้งนะคะที่ฉันส่องที่เป้าคุณหมากคนเดียวเลยค่ะ
พี่แจ๊คดูอย่างอื่นบ้างก็ได้ดูต้นคริสต์มัสข้างหลัง
อีกคู่นึงนะคะเด่นคุณกับแกรน
แรนเดอร์สตาร์ก็เปิดตัวกันไปดิฉันอยากให้คุณเด่นคุณถอดเสื้อนะคะ
อีกคู่หนึ่งป่วยอยู่คุณเจด
เข้าโรงพยาบาลออกมาเนี่ยค่ะ
กับวิววรรณรสโอ้โหเป็นกงเป็นกวาง
เรียกได้ว่าเป็นช่วงเทศกาลงานอวดจริงนะคะ
ใช่ค่ะ คนไม่มีก็นั่งเหงานะคะกอดต้นคริสต์มาสกันไปค่ะ
เมื่อวานพี่แจ๊คได้ของขวัญอะไรจากซานต้าไหมคะ?

เรื่องจริงคุณผู้ชม ทำไมคุณดูร้อนตัวคุณรีบชิงตอบก่อน
ใช่เพราะว่าที่ฉันแบบว่าจิตใจเราต้องทำดี

ทำดีเข้าไว้นะจะได้มีสิ่งดีเข้ามา